ของวัดพระธรรมกายกันหน่อยตอนนี้เนี่ยเกิดคำถาม
เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่
คือตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มีการหารือร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ก็เลยสรุปออกมาแบบนี้นะคะว่า
ให้รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก่อนแต่ว่า

โดยเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่แต่งตั้งคนนอกเป็นเจ้าอาวาส
เพราะกลัวว่าจะมีปัญหาความขัดแย้งค่ะ
หลังจากมีการหารือร่วมกันนะคะ
ของทางพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.
กับพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี

หารือกันเกี่ยวกับกรณีข้อเสนอของพศ.
ที่ขอให้พิจารณากฎมหาเถรสมาคม

ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ

เสนอให้พิจารณาพระจากนอกวัดพระธรรมกาย
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปใหม่
เพื่อป้องกันข้อคอรหาที่จะเกิดขึ้น

ตอนนี้วัดพระธรรมกายมีพระวิเทศภาวนาจารย์
รักษาการเจ้าอาวาสอยู่แล้ว
ซึ่งจะอยู่ครบวาระในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ทำให้ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องมีการแต่งตั้ง
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายรูปใหม่
โดยเฉพาะการที่จะนำพระนอกวัด
มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

มันไม่น่าจะได้มันอาจจะยิ่งสร้างความขัดแย้งนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรักษาการเจ้าอาวาสก็ยังคงทำหน้าที่อยู่
ยังคงทำหน้าที่อยู่ได้แต่ว่า
เป็นการทำหน้าที่ภายใต้การควบคุม
ของเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีอย่างเคร่งครัด

แล้วก็เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายรูปใหม่
จะเป็นพระนอกวัดพระธรรมกายหรือไม่
ตอนนี้เนี่ยต้องรอก่อนเพราะว่าเป็นกิจของเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ในการพิจารณาค่ะ
เพื่อความมั่นใจท่านก็ทำให้มันสอดคล้องประสานกัน

ท่านก็บอกว่ารักษาการเจ้าอาวาสยังคงอยู่
โดยไม่ต้องแต่งตั้ง พระรูปอื่นหรือพระนอกข้างนอกมา
ท่านมาเป็นผู้ปกครองในเรื่องนี้
และกำกับ และดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ขณะที่ข้อเสนอเกี่ยวกับกรณีการใช้กฎมหาเถรสมาคม
ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องการสละสมณเพศของพระธรรมชโยนั้นนะคะ
เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีบอกแบบนี้ค่ะว่า
แล้วก็มีรายงานว่ายังไม่พบตัวพระธรรมชโย
ซึ่งตามกฎมหาเทรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด
ต้องพบตัวเพื่อแจ้งเตือนก่อน
ถึงจะสามารถดำเนินการได้
ตอนนี้ยังไม่พบก็เลยยังทำอะไรไม่ได้
ทีนี้มาต่อเนื่องกันเรื่องของวงการพระสงฆ์อีกหน่อยนึงค่ะ
หลังพระพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
ก็ฟ้องพระเมธีธรรมาจารย์หรือเจ้าคุณประสานจันทสาโรเลยค่ะ
ที่การศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยพร้อมพวก ฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา
จากกรณีที่พระเมธีธรรมจารย์ใช้คำพูดกล่าวประกาศ
จะขับไล่ให้ออกจากหมู่สงฆ์ด้วยการประกาศอุเคปนียกรรม
ซึ่งเป็นวิธีการลงโทษกับสงฆ์ผู้ต้องอาบัติที่ไม่ยอมรับอาบัติด้วยการวางเฉย
ไม่ร่วมสังฆกรรมด้วย โดยจำเลยทั้งสี่นะคะยังชักชวนสั่งการให้พระภิกษุ
ที่เป็นเจ้าคณะปกครองกระทำกรรมที่ละเมิดหลักธรรมวินัย
ด้วยการประกาศอุกเขปนียกรรมอันมิชอบ ซึ่งละเมิดพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ปี สองพันห้า
และกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการลงนิคหกรรม
ซึ่งจำเลยทั้งสี่ให้การปฏิเสธศาลจึงนัดสืบพยานสามนัดนะคะ
นัดสืบพยานโจทก์ปากแรก ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ